อาจารย์สมชัยก่อนหน้านี้เคยเคยคาดการณ์มาก่อนไหมครับ
ว่าสุดท้ายจะมาออกคนกลางอย่างอาจารย์วันนอร์
คือตอนแรกเขายังมองเกมไม่ค่อยออกนะครับ
ว่าเขาจะหาทางออกกับสถานการณ์นี้อย่างไรนะครับ
เพราะเหมือนกับว่าแต่ละฝ่ายก็พยายามจะชูตัวของคนตัวเองให้มากที่สุด
อย่างก้าวไกลเนี่ยเรียกว่าสุดโต่งเลย
สุดโต่งคือยังไงครับ อ่านี่ต้องเป็นของก้าวไกลนะฮะ
แล้วก็มีการออกวิสัยทัศน์ มีการพาไปแสดงตัวที่พิษณุโลก
สร้างแรงหนุนจากประชาชน พูดถึงกิจกรรมโครงการต่าง

แสดงว่าก้าวไกลเนี่ย กะเอาเต็มที่นะฮะ

ในขณะที่เพื่อไทยเองเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับว่ามีแต่ข่าวปล่อย
ไอ้ข่าวที่ประเภทชัดเจนว่าเป็นใครกันแน่นี่ไม่มี
ตอนนี้พอมาออกเป็นคุณวันนอร์เนี่ย
ผมว่าเป็นถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ
ผมถือว่าเป็นการลุกคาดของทางฝ่ายเพื่อไทย
ก็คือมองในจังหวะที่ประเภทว่าคุณปฏิเสธไปได้แล้วนะ
เพราะเราไม่เอาแล้วคนเดิมที่ประเภทเสนอชื่อกันมาเนี่ย
เราคิดว่าไม่ต้องเอาของเพื่อไทยก็ได้
เอาคนกลางมาเลย รุกฆาตเลย

เป็นคนกลางซึ่งคุณปฏิเสธไม่ได้
เนื่องจากเป็นคนซึ่งพร้อมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิต่างนะฮะ
แล้วก็คำถามก็คือว่า สิ่งซึ่งก้าวไกลเองจะต้อง เอ่อพิจารณากันก็คือว่า
แล้วถ้าเป็นเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์มา นะครับ ครับ

ถ้าคุณสู้เนี่ยคุณมีโอกาสชนะไหม
ซึ่งผมเข้าใจว่าก้าวไกลเองก็ต้องประเมินว่าถ้าสู้กันไม่ชนะ

เพียงแต่ว่าภาพของการที่สร้างออกมาเนี่ยมันเป็นภาพที่ทำให้ก้าวไกลเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นฝ่ายที่ยินยอมเองนะครับ
เป็นฝ่ายที่ไปทาบทามเองเป็นคนแถลงข่าวเองนะครับ
คุณพิธาเป็นคนที่พูดต่อสาธารณะนะครับเป็นเรียกว่าเป็นคนแถลงข่าวเกือบทั้งหมดในส่วนนี้
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นภาวะจำยอม ของทางก้าวไกลมากกว่า อืมอ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ